แม่ยายลูกเขย แล้วทำไมเขยโหดแบบนี้ ครับ
ก่อเหตุแทงแม่ยายอะแทงจนตายแล้วเอาศพ
หลังจากนั้นลูกเขยก็พาเมียพาลูกลูกยังสามเดือนนะคะ
พาลูกหนีโอ้โหเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้น
แล้วตำรวจสพบรบือที่มหาสารคามไปตรวจสอบเลยบ้านหลังนี้ค่ะ
อยู่ที่ตำบลยางอำเภอบรบือเพราะว่าได้รับแจ้งไง
ว่าเจอศพฆ่ายัดโอ่ง
ผู้ตายที่บอกว่าเป็นแม่ยายเนี่ยคือนางสุวรรณเรืองอนันต์สกุลอายุห้าสิบสี่ปี
สภาพนี่คือนอนอยู่ในโอ่งนะแล้วเป็นโอ่งสูง๑๒๐เซนปากโอ่งกว้างแปดสิบเซน
น้ำไม่ได้อยู่ในโอ่งน้ำอยู่แค่ก้นโอ่งนะคะ
แล้วศพเนี่ยศพของแม่ยายถูกแทงสิบสามแผลน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าแปดชั่วโมงแล้วค่ะ
ทีนี้ ญาติเล่าให้ฟังว่าเอ๊ะผิดสังเกตเนี่ยไม่เจอหน้าไม่เจอหน้านางสุวรรณทั้งวันเลยพามาหา
แต่ว่าลูกเขยลูกเขยคือในสินหรือว่าชนนาทีบอกแบบนี้
คือบอกว่าแม่ไปเก็บเห็ดตอนนั้นน่ะเอ๊ะดูแปลกดูลุกลี้ลุกลน
แล้วนายสินนะนะพาเมียพาลูกน้อยสามเดือนขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปเลย
อ่านี่ไง ญาติก็ต้องช่วยตามหาจนมาเจอค่ะว่าคราบเลือดอยู่ที่ปากโอ่ง
หลังจากนั้นพอชะโงกไปดูอ้าวเจอศพของนางสุวรรณอยู่
ญาติบอกว่าหลานเขยเพิ่งมาอยู่ที่บ้านนี้ไม่นาน
เพราะว่าเขามีลูกกันกับลูกสาวของนางสุวรรณนี่แหละ

เคยโมโหนะเคยโมโหหมายถึงใครโมโหล่ะ
ลูกเขยนั่นแหละเอามอเตอร์ไซค์พ่อไปขาย
ลูกเขยมันไปหางานทำแต่ลูกเขยก็ไม่พอใจ

เขาจับตัวมาได้นี่อยากจะพูดอะไรกับหลานเราไหม
บอกว่ามึงมึงเป็นลูกหมาหรือลูกคน
คนที่เสียน่ะมึงทำมาได้
มึงเป็นห่วงผัวหรือเป็นห่วงแม่
ถ้าเป็นห่วงแม่มึงทำไมไม่ช่วยแม่
มึงทำไมตามผัวถูกบังคับน่ะมันฟังไม่ขึ้น
โอ้โหแล้วมันสะเทือนใจนะ
ลูกเขยทำร้ายแม่ยายจนตาย
ลูกสาวลูกสาวก็คือลูกสาวของคนตายเนี่ย

เรื่องนี้ที่เล่าให้ฟังเนี่ยใครเล่า
แม่ของผู้ตายแม่ของนางสุวรรณเนี่ยแหละค่ะ

ก็เรื่องเอาสมุดบัญชีเงินฝากไป

รู้อีกทีตอนข้ามอ้าวลูกฉันตายแล้ว

เพราะไอ้ลูกเขยมันทำ ทรัพย์สินของผู้ตายเนี่ย
ตำรวจอยู่ระหว่างการตามตัวนะ
ตัวของลูกเขยและลูกแท้ของคนตาย
จะเอาตัวมาดำเนินคดีร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

จะแจ้งข้อหาลูกสาวของผู้ตายเพิ่มเติมด้วย

ร่วมมือกับผัวฆ่าแม่แท้ของตัวเอง
และนี่ค่ะคือในสินลูกเขยนะคะกำลังตามตัวอยู่ค่ะ